ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ครอบครัวสหวงค่ะ
หลังจากที่คุณปอทฤษฎีได้จากโลกนี้ไป
ทางครอบครัวนะคะก็ยังคงสารฝันของคุณปอทฤษฎีที่อยากจะดูแลไร่นาป่าสงวนนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะในวันนี้นะคะทางด้านครอบครัวสหวง
นำทีมโดยคุณพ่อสงวนคุณแม่พิสมัยคุณโบแวนด้าน้องมะลิ
พร้อมกับสมาชิกครอบครัวสหวงและกลุ่มแฟนคลับของปทฤษฎี
ก็ได้มาร่วมกันทำบุญถวายเพลงพระ
เนื่องในวันครบรอบ ห้า ปี ไร่อันเป็นที่รักของครอบครัว
รวมถึงถือโอกาสนี้ทำบุญบ้านสวนแห่งนี้ด้วยนะคะ
โดยคุณพ่อสงวนเผยด้วยความภูมิใจ

สามารถเดินตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

อย่างที่ปอวาดฝันไว้สำเร็จตามตั้งใจแล้ว
และเตรียมพัฒนาไร่แห่งนี้ให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
เพื่อหวังให้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของครอบครัวต่อไปค่ะ
ภูมิใจครับตามที่พี่ปอวาดไว้ว่า
อยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว

ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้า

เป็นป่าสีเขียวเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ทางด้านคุณแม่พิสมัยก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ
ที่เห็นไร่อันเป็นที่รักของลูกชาย
เคี้ยวชะอุ่มแล้วก็อุดมสมบูรณ์

ว่ารู้สึกคิดถึงสามีผู้ล่วงลับ
และรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาที่ไร่แห่งนี้
รวมถึงน้องมะลิลูกสาวก็มีความสุขทุกครั้ง

และยังเปรียบเสมือนสถานที่อันแสนอบอุ่น
เอาไว้เติมพลังให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครั้งแรกที่ซื้อจะเป็นทุ่งนาธรรมดา
เป็นทุ่งนาธรรมดาที่มีแบบปลูกข้าวอย่างเดียว
ทีนี้พี่ปอเขาก็มีความตั้งใจว่าอยากจะให้ผืนนาตรงเนี้ย
เป็นแบบคล้ายแหล่งเรียนรู้
เป็นสิ่งที่แบบเข้ามาแล้วมันแบบสดชื่น
อันนี้ก็ยังเห็นอย่างที่หนูเห็นนี่แหละค่ะ
จากพื้นนาที่แบบมีต้นไม้นิดหน่อย
วันนี้ก็เริ่มมี ต้นไม้โตเขียวชะอุ่ม
การกลับมาบุรีรำทุกครั้งเหมือนเรา
เราได้พักพักร่างกายพักใจแล้วก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว
แล้วก็อย่างหนึ่งก็ได้กลับมา สู่ที่ที่พี่ปอเขารักมากที่สุด
มันก็เลยทำทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราเหนื่อยล้าหรือว่าอะไรอย่างนี้
กลับมาชาร์จชาร์จแบตที่นี่มันคือสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วก็อย่างน้อยก็จะได้ให้น้องมะลิเนี่ยเขาได้ซึมซับกับสิ่งที่พ่อเขาทำ
นี่แหละค่ะไร่นาป่าสงวนนะคะครบรอบห้าปีแล้วนะคะ
ซึ่งในวันนี้ก็เป็นการทำบุญนะคะร่วมกับบรรดาแฟนคลับครอบครัว
รวมไปถึงน้องมะลิด้วยนะคะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะ
เห็นทุกก้าวของไร่นาป่าสงวนเลยก็ว่าได้
แล้วค่ะแล้วก็เหมือนศูนย์รวมจิตใจก็จะเป็นน้องมะลินะคะ ได้มีพี่ป้าน้าอามาอยู่ร่วมกัน ใช่ค่ะ
มาทำบุญร่วมกันมาทานข้าวมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครอบครัวนี้บอกเลยว่าอบอุ่นมากถึงจะไม่มีพ่อปออยู่แล้วนะคะ
แต่ว่ารับรองค่ะพี่ปานาอาเลี้ยงดูมาเลี้ยง
ตอนที่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกว่าน้องมะลิเนี่ยเหมือนเป็นขวัญใจของครอบครัว
เป็นขวัญใจของนักข่าวเลยก็ว่าได้นะ
นั่นแหละครอบครัวนี้นะเราจะดูเป็นตัวอย่างเนาะ